ส่วนรายนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงคนนึงทำงานอยู่ในกรุงเทพ
แล้วเธอติดโควิด สิบเก้า ไม่มีเตียงค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะคะ
แต่เพื่อนขับรถมาส่งที่บขศขอนแก่น แค่นั้นเอง
แล้วเธอไม่มีที่ไปค่ะเธอก็เลยต้องมานั่งพักรออยู่ตรงนี้
ขอความช่วยเหลือจากโรงพักนะคะล่าสุดก็มีข่าวดีเพราะว่าเธอเนี่ย
ได้รับการส่งตัวไปรักษาตามขั้นตอนแล้วนะคะ นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ก็พูดถึงกรณีที่คนในโลกโซเชียลเนี่ยแชร์คลิปหญิงสาวคนนี้
ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็มานั่งอยู่ริมทางเท้าหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะคะ
บอกว่าทางสำนักงานสาธารณสุขขอนแก่นได้รายงานให้ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
โดยผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุประมาณ สี่สิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดบึงกาฬเธอป่วยโควิดจริงๆ
เดินทางมาจากกรุงเทพพร้อมกับเพื่อนผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ซึ่งเธอและเพื่อนเนี่ยป่วยโควิดทั้งคู่ แต่พอมาถึงขอนแก่นเพื่อนก็ส่งลงที่บขสเลยค่ะ
เธอจึงนั่งรถสองแถวไปลงที่สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นขอความช่วยเหลือต่อนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ส่งทีมกู้ภัยไปรับตัวไปพักที่ศูนย์พักคอยภายในหอพักวิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอนแก่น
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็ฝากแจ้งเตือนกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดที่จะเดินทางกลับบ้านเกิดขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ให้ติดต่อไปที่ศูนย์บริหารจัดการเตียงก่อนล่วงหน้าค่ะไม่งั้นมาแล้วคือไม่มีที่ไปนะคะ
ประสานก่อนเลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ขึ้นหน้าจอแล้ว ศูนย์ แปด สอง สอง แปด สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เนี่ยค่ะ
ประสานก่อนถ้าใครจะกลับบ้านเกิดที่ขอนแก่นนะคะ
ถ้าเป็นผู้ป่วยโควิดจะกลับไปรักษาตัวนะคะ
บอกว่าจากการสอบถามทราบว่าหญิงคนนี้เนี่ย
ทำงานเป็นแม่บ้านที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
พระรามสองที่กรุงเทพนะคะ
ก่อนหน้านั้นมีอาการเป็นไข้หวัดอ่อนเพลีย
ก็เลยสงสัยว่าตัวเองน่าจะติดโควิด
จึงไปตรวจหาเชื้อที่คลินิกเอกชนแห่งหนึ่งที่ย่านลาดพร้าวเมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
จนสิบเก้ากรกฎาคมค่ะคลินิกถึงส่งข้อความมาแจ้งว่าผลตรวจเธอเป็นบวกนะ
แต่ว่าต้องรอเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลเป็นคนติดต่อกลับเพื่อหาเตียงค่ะ
ทีนี้ต่อมาเธอเริ่มอาการมีไข้สูงนะคะไม่สามารถจะรอได้แล้ว
ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดที่บึงกาล
ขอติดรถมากับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันแล้วก็ป่วยโควิดเหมือนกัน
แต่เพื่อนเนี่ยบ้านเกิดอยู่ศรีสะเกดก็เลยแวะส่งเธอที่บขศขอนแก่นแทน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือตามขั้นตอนนะคะ
ผู้ป่วยรายนี้ก็ขอบคุณตำรวจและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่ให้การช่วยเหลือเธอด้วยนะคะ
ได้เห็นคนป่วยมีที่รักษาก็โล่งใจไป
แต่มันยังมีอีกมากที่เขายังคงรอการรักษาอยู่นะคะ

ที่จะต้องเดินทางกลับไปรักษาตัวที่บ้านนะคะลองหาช่องทางที่จะติดต่อ เพื่อที่จะเดินทางได้อย่างถูกต้องนะคะไม่เกิดการแพร่กระจาย